สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ร่วมกับโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา
จัดงานสาธิตเกษตรใต้ร่มนนทรีย์ แปดสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ซึ่งปีนี้เป็นการจัดงานตรงกับวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยในงานมีกิจกรรมการแสดงทั้งร้องเล่นเต้นโชว์
รวมถึงการแสดงความสามารถทางวิชาการของนักเรียน
ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
โดยเฉพาะการแสดงเวทีวิชาการณอาคารอุบลเรียงสุวรรณ
มีการแสดงรำแม่ศรียอดสร้อยโขนรามเกียรติ์ตอนขับพิเภก
นอกจากนี้ก็ยังมีนิทัศกาลงานวิชาการต่างๆ
ทั้งบูธวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ และอีกมากมาย
รวมถึงยังมีโซนกิจกรรมการละเล่นให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ร่วมสนุก
ลุ้นรับของรางวัลใหญ่กลับบ้านด้วย
ด้านดรพกามาศผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่า
การจัดงานครั้งนี้เด็กนักเรียนคณะครูอาจารย์ตื่นเต้นดีใจ

โรงเรียนก็ถือเป็นส่วนสำคัญที่เปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงความสามารถ
ขอให้เด็กทุกคนมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้พัฒนาตนเอง
และมั่นใจในตนเองว่าทุกคนมีความสามารถและมีศักยภาพ
สำหรับงานสาธิตเกษตรใต้ร่มนนทรีแปดสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จะจัดยาวไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันนี้